อายุยังน้อยอยู่เลยคุณผู้ชม สิบสองถึงสิบห้า ปีเท่านั้นเอง
กลุ่มนี้เขาไปทำร้ายผู้ชายที่คล้ายกับคนสติไม่สมประกอบ
แล้วทำร้ายจนเขาเสียชีวิตเลยนะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วว่ากลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มเยาวชนคนนี้เป็นใครบ้าง
นี่ที่โพสต์ไว้ตัวแค่นี้ฆ่าคนได้แล้ว
ใช่ คือเรื่องนี้คนแชร์เยอะมากนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
คือเป็นภาพของเด็กน่าจะอายุไม่เกินสิบห้าปีค่ะ
ขณะที่ถูกตำรวจคุมตัวอยู่
แล้วเนื้อหาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยก็ประมาณว่า

น้าเขาสติไม่ดีไม่ค่อยเต็มเป็นคนชอบช่วยเหลือคน
แต่เด็กพวกนี้ไปขโมยของในตลาด
แล้วน้าเขาเห็นก็เลยต่อว่าทำให้เด็กพวกนี้โกรธแค้น
วันต่อมาก็พากันไปรุมตีน้าเขาจนน้าเขาช้ำ

เด็กยังใช้ไม้ไปรุมตีน้าเขาเวลาหลับถึงสองครั้ง
จนทำให้น้าเขาทนไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิต
แจ้งผลชนสูตรมา บอกผู้เสียชีวิตมีอาการเลือดคั่งในศีรษะ
แล้วก็บอบช้ำทั้งภายในแล้วก็ภายนอกร่างกายเลย
รวมถึงโพสต์กล่าวถึงเด็กในภาพด้วยบอกว่าเนี่ย
เด็กพวกนี้ยังไปเล่าให้เพื่อนที่โรงเรียนฟังอีกนะ
ถึงการกระทำครั้งนี้พอเรื่องนี้ถูกแชร์กัน
คนก็วิภาควิจารณ์เยอะเลยค่ะบอกว่า
เอ๊ะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเนี่ยจะเป็นคนทำจริงหรือเปล่า
อันนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตในโลกโซเชียลนะคะ
ทีนี้ก็ไปสอบถามญาติญาติของผู้เสียชีวิตก็ทราบว่า
ทีนายประเสริฐผู้เสียชีวิตทำอาชีพค้าขาย

ประวัติที่ผ่านมานายประเสริฐเคยประสบอุบัติเหตุ

ประมาณสัก สามถึงสี่ ปีก่อน
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ย้ายจากอุบลไปโคราช
พอหลังจากที่นายประเสริฐเขาได้รับความกระทบกระเทือน

ก็ทำให้ลักษณะท่าทางของเขาอาจจะคล้ายคนไม่สมประกอบ
แต่ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคะ
มาล่าสุดคือ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนไปเจอศพของนายประเสริฐ
พอรู้ว่านายประเสริฐไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่น
แล้วก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ล่าสุดค่ะตำรวจภูธรจอหอก็ได้เชิญตัวทั้งหลานและญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
มาสอบสวนเพิ่มเติมหลานคือนางพิมชนกชุมจอหออายุสามสิบเอ็ดปี
ส่วนญาติคือนางราวัลเพชรตะกัวอายุ สี่สิบเก้า ปี
โดยหลานก็บอกค่ะบอกว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของเด็กกลุ่มนี้นั่นแหละ
เพราะว่าที่ผ่านมาชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันเลย
บอกว่าเด็กกลุ่มนี้วีรกรรมเยอะสร้างวีรกรรมเอาไว้เยอะ
ส่วนญาติของนายประเสริฐก็บอกว่ารู้สึกเสียใจ
ที่ต้องมาสูญเสียคนในครอบครัวไป
ทั้งที่ตัวของนายประเสริฐก็ไม่ค่อยจะสมประกอบอยู่แล้ว
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนี้เราก็ไปสอบถาม
ไปสอบถามตำรวจตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ที่ก่อเหตุแล้ว
พบว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในพื้นที่นี้แหละ
ประมาณสัก ห้าถึงสิบ คน เป็นเยาวชนด้วยของคุณผู้ชม
อายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี ก็มีทั้งคนที่กำลังเรียนหนังสืออยู่

ตอนนี้ติดตามตัวคนที่ลงมือก่อเหตุไปสอบสวนได้แล้ว
ประมาณห้าคนแล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวเยาวชนคนอื่นเนี่ย
มาสอบสวนเพิ่มเติมด้วยนะคะ
โดยหลังจากที่ก่อเหตุหนึ่งวันตำรวจบอกว่าก็ได้ให้กลุ่มเด็กที่ก่อเหตุเนี่ย
ไปขอขมาศพผู้เสียชีวิตแล้ว
ส่วนใหญ่ก็ยอมรับนะคะว่าได้ร่วมกันทำร้ายร่างกาย
แต่กลุ่มเด็กเขาก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้น้าคนนี้เสียชีวิต
เรื่องต้นตำรวจก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
เพราะว่าจะต้องเรียกผู้ที่เกี่ยวข้อง

เรียกพยานแวดล้อมมาสอบสวนเพิ่มเติมอย่างละเอียด
ส่วนข้อหาที่จะมีการดำเนินคดีกับเยาวชนเนี่ยนะคะ
จะต้องพิจารณาก่อนว่าเข้าข่าย
หรือว่าสามารถแจ้งข้อหาเอาผิดได้ไหม
ก่อนที่จะปล่อยตัวเยาวชนไปนะคะ ครับ